เอาแม่น้ำหนึ่งก่อนคุณผู้ชมก่อนที่จะไปจุดนะคะเออสิบหกตุลาเริ่มจุดได้แล้วนี่ จะจุดแล้ว
ครบแล้วใช่ไหมคะสามงวดที่หยุดมานะคะเดี๋ยวรอดูคุณ

แม่น้ำหนึ่งเนี่ยรอดนอนคุกนะเมื่อวานนี้สารอาญามีนบุรี
ไลน์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือก่อนหน้านี้ค่ะ
พนักงานคุมประพฤติเนี่ยท่านไปรายงานตัวต่อสารว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมละเมิด
คำสั่งสารที่ห้ามประกาศโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นมาเล่นพนันออนไลน์นะคะ
แม่น้ำหนึ่งได้ใบ้หวยชักชวนให้คนเล่นพนันในงวดที่หนึ่ง
และ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาทางพนักงานคุมประพฤติก็เลยขอให้ศาลเนี่ย
เพิกถอนคำสั่งคุมประพฤติและนำโทษจำคุกมาลงโทษบังคับใช้กับแม่น้ำหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าศาลเนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าไม่มีหลักฐานที่เกี่ยวข้องว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ย
เข้าไปร่วมประกาศโฆษณาชักชวนให้เล่นการพนันทายผลสลากกินรวบ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปประกาศโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นสลากกินรวบ
มีลักษณะมีผลประโยชน์ร่วมกับเจ้ามือนะคะ
แต่ศาลเองท่านก็ห้ามนะคะห้ามปรามตักเตือนบอกว่าอย่ากลับไปทำผิดซ้ำๆแบบเดิมอีกนะคะ
ส่วนจุดหรือยัง จุดหรือยัง

ถ้าเกิดจุดเมื่อไหร่รายงานให้ทราบทันทีเลยนะคะ
แม่น้ำหนึ่งจบแล้วเจ๊ฟองเบียร์จัดมาค่ะ
ฟองเบียนี่นี่ก็ปังปุริเย่ไม่แพ้แม่น้ำหนึ่งเหมือนกันนะคะ
เข้าหลายงวดแล้วแต่งวดที่ผ่านมาไม่เข้า
คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องรอจุดใดเลยนะคะ
มีการบอกเลขสุดรัฐบาลไทยให้แฟนได้รีบไปจอง
นี่รัฐบาลไทย หกแปดสี่หกแปด เจ๊ฟองเบียร์งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
พี่สุนสุนารีราชศรีมานี่แม่ แม่ซื้อแบบอืมแม่จึ้งมาก

ปังปุริเย่มากซื้อซื้อสลากออนไลน์
ซื้อกี่ใบรู้ไหมห้าสิบสองใบซื้อตามไหวไหมไม่ไหวนะคะ
เพราะฉะนั้นแหละรุดไวจังเลื่อนไวจัง
ปวดหัว เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชมซื้อนี่โชว์ในอินสตาแกรมไอจีส่วนตัวแบบนี้
ให้ได้เห็นกันเลยว่าซื้อเลขอะไรบ้างใครใครตามตามโอ้โหเออนี่นะคะ
เพราะฉะนั้นนี่ค่ะสามคนหลักสรุปแล้วแม่น้ำหนึ่งยังไม่ได้จุดนะคะ